บ่มีห้องให้มีแต่ห้องหืย อ่านะจบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ร้องไปแล้วมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ครับ

เป็นเพลงของเจ้าตัวด้วยแต่งเองด้วยนะคะ
และเพลงนี้จะทำให้ลุงศรีได้หนึ่งหมื่นบาทหรือเปล่า
เพลงที่หนึ่งนะครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทคุณเต๊ะตระกูลต่อนะครับ
ร้องจบลงไปแล้ว แล้วคุณเต๊ะ ร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ

เขาแล้วครับ ค่า เป็นค่ารถค่ารถ ครับผม ลุงจ๊ะเดือนนึงลุงทำงานได้ตกแล้วมันได้กี่บาท
แกป่วยระยะสุดท้ายแล้วก็หนักที่สุดในสองเดือนเนี่ย ทีนี้เห็นบอกว่า
ลุงศรีอยากพาป้าศรีกลับไปใช้ชีวิตช่วงสุดท้ายที่บ้านเป็นของขวัญให้ป้า ครับ
เพราะว่าป้าแกร่ำร้องเหรอจ๊ะ แกบ่นว่ายังไงก็ไปอยู่บ้านเราดีไหม
อย่างนั้น ดีกว่าอยู่ที่นี่อย่างน้อยเราก็ยังมีคนบ้านเรามีพี่มีน้องอะไรพูดไป
ค่ะ เขาก็พูดมาทีไรก็แน่นใจผมเหมือนกันล่ะเพราะว่าเราคิด
คิดแต่เราจะหาทางเนี่ยเราทำไม่ได้ เพราะว่ายิ่งทำงานไปเมื่อก่อนนี่
ยังทำได้ ยี่สิบห้า วันบ้าง ยี่สิบหก วันบ้าง ทุกวันนี้บางทีก็ทำได้ สิบเอ็ด วัน
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลอีกหลายหลายกว่า เงินสิบเอ็ดวันก็ได้แค่สามพันกว่าบาทครับ ค่ะ
แต่ค่ารถก็ยังไม่พอครับ ค่ะ ลุงคะเห็นบอกในชีวิตลุงไม่เคยให้ของขวัญอะไรป้าเลย
ไม่เคยครับ เพราะผมก็จนเนาะ หาได้กันมาขนาด พ่อแม่เขาไม่ยกให้ก็คงไม่มีโอกาสได้หรอกครับ
ก็คิดว่าเออพอเลี้ยงกันได้ ก็ยกมาให้ก็ดูแลกันไป เหมือนบ้านนอกนะครับ ค่ะ
ทีนี้แต่ก็ถึงไม่เคยให้ของขวัญอะไรแต่ก็ดูแลกันมาเป็นอย่างดี ก็เลยตั้งใจไว้ว่า ครับผม
ในเมื่อ นี่คือสุดท้าย ที่เราจะได้อยู่ด้วยกันแล้วอยากจะมอบ การกลับบ้านเพื่อเป็นของขวัญให้ป้าว่าอย่างนั้น ครับ ครับ ครับผม
ถ้าทำได้จริงลุงจะมีความสุขแค่ไหน ที่สุดในชีวิตของผมเลยครับ
คุณลุง ไม่รู้จะอธิบายเป็นคำพูดยังไงนะคะในความรู้สึกที่เห็นคุณลุง
จนคุณลุงบอกว่านี่คือสุดยอดของความรู้สึก คือเราเห็นความความเศร้า ความเจ็บปวด ความอ่อนแรง ความทุกข์ ความกลัวทั้งหมดเนี่ยอยู่ในคู่ชีวิตคู่นี้จริง ครับ ครับ ครับ ครับ
ก่อนจะสมัครมารายการนี้ค่ะคุณลุงคิดไหมว่าของขวัญที่คุณลุงหวังมันช่างริบหรี่และมืดดำเหลือเกินมันไม่มีทางเป็นไปได้
คิดครับมันชาตินี้ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอกครับ
ในเมื่อรู้อยู่แก่ใจบอกอะไรกับภรรยาค่ะ
ก็บอกว่าแต่ อดทนไปอยู่ไปซะก่อน ยังไงก็เราได้อยู่เคียงกันเนี่ยก็ถือที่สุดแล้ว
ป้า ของขวัญที่ลุงอยากจะให้คือกลับไปอยู่ที่บ้านป้ารู้สึกยังไงกับของขวัญชิ้นนี้

ถึงจะรู้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้เลยใช่ไหม
มันมีหนี้เยอะไง ไม่ได้กลับ ถ้าหนี้หมดคงได้กลับ
แต่นี่มันเยอะจริงนะป้านะ รักกันมากี่ปีแล้วนะจ๊ะ

คือเขาเป็นคนขยันทำกับข้าวอะไรเนี่ยเก่ง
ซักเสื้อผ้าอะไร คือไม่ให้ลำบากล้างถ้วยล้างจาน
คือผมมีหน้าที่ไปทำงานอย่างเดียวเอาเงินเข้ามาให้ครอบครัวให้แก

เขาดูแลดีจ้ะ
ไม่มีใครช่วยดูมีแต่เขาคนเดียว

อยากขอบคุณอะไรลุงไหมที่ลุงดูแลดีมาตลอดเลย
อย่าบอกว่า อยู่ด้วยกันไปนาน
มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์นะคะ
ทุกคนต้องประสบแน่นอนกับการจากราประเภทนี้
แต่มันก็น่ากลัวจริงเลยทีเดียว

อยากให้กำลังใจอะไรคู่นี้บ้างคะลุงกับป้า

สู้นะครับขอให้มันผ่าน ไปได้ดีนะครับ
มะเร็งระยะสุดท้ายเหมือนกันแล้วผมก็

สามารถหยุดได้ ถ้าไม่อยากแข่งต่อก็บอกว่าหยุดหยุดก็เอาเงินให้ลุงศรีเลยหมื่นหนึ่งจบการแข่ง
มูลค่าสองหมื่นบาทนะครับคุณเต๊ะครับในเพลงนี้จะสู้หรือจะหยุดครับ
ตัวช่วยนะครับยังเหลือสิทธิ์ใช้ได้อีกหนึ่งแผ่นป้ายนะครับ
ในเพลงที่สองนี้คุณเต๊ะครับจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ดวงตะเวนส่องแสง แงงแต่อายแต่เศร้า อายโลดฉีดฮอดเจ้าสู่เศร้าสู่แหลง
จักว่าเป็นจังใด อยากกินแต่หน่อไม้ เอามาต้มมาหมกมาสุปมาแกง
ก็อยากสิสวนเจ้าไปลงทงลงทาคือแล้วไปล้านนาคำแพง
อย่าลืมเด้อกาตาเสียมน้อยไว้กลไว้แฉงบางนอแดงมันอาจสิเกิดอยู่ลึก
ทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัดงัดทังงัดทังงัดทังงัด
ก็ย้อนว่าฮักเจ้าแฮงสิให้แสดงจัง
ใดที่อ้ายชวนไปหาหน่อไม้ก็พอได้ไกลได้แงง
หากเจ้าบ่มีไผทอหน้าบ่หล่อแต่ฮักหลายคันเจ้าบ่มีทาง
ไปไปหาหน่อไม้น้ำอายแน่ เด้อคำแพ
ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้